เพื่อนบ้านอะ โอ้โห นี่แหละครับ
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไปตีหัวผู้ชายอายุยี่สิบสามเสียชีวิตเลยครับไปดูกล้อง

โดนทุบไปแบบไม่ยั้งนับไม่ถ้วน
แม้ว่ากิติดลเขาจะร้องขอความช่วยเหลือแต่ในหนุ่ม
หนุ่มผู้ก่อเหตุไม่หยุดครับ
ไม่หยุดยังลากกิติดลเข้าไปในบ้านแล้วไปทุบอีกทุบต่อ

พอรู้ว่าแฟนถูกทำร้ายนะก็จะเข้ามาห้าม
จนโดนผู้ก่อเหตุต่อยเข้าไปอีกครับ
นี่ฮะคือเขาก่อเหตุจนพอใจแล้วหรือยังไง
ก็เลยเดินกลับบ้านครับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สุดท้ายครับคุณกิติดลเสียชีวิตฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้นะครับ
ในบ้านหลังหนึ่งที่แถวบางแคกรุงเทพมหานคร
ทีมข่าวได้กล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมาคุณผู้ชมไปดู
ก่อนเกิดเหตุตีสองยี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้ตายก็นั่งรถแท็กซี่มานะครับมาที่บ้านนี้จะมาหาแฟน
มือขวาถือกระเป๋ามือซ้ายถือถุงเข้าสารนะครับ

ยืนคุยกันอยู่ประมาณห้าหกนาทีจากนั้นผู้ตายนะครับ
ก็จะเดินกลับไปขึ้นรถแท็กซี่จะไปจ่ายตังค์
แต่จังหวะที่ผู้ตายเนี่ยวิ่งกลับมานะครับ
ในหนุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งตามมาติดติดอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
วิ่งมาแล้วทุบทุบทุบก่อเหตุเสร็จปั๊บนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็เดินออกจากบ้านหลังเกิดเหตุนะ
เดินวนเวียนวนเวียนเข้าออกอยู่นะครับ
คือเขาบอกรอบสองรอบได้เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก
แล้วก็เดินกลับบ้านตัวเองไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
คงจะทำลายหลักฐานแต่ก็ถูกตำรวจจับได้ในที่สุดครับ
นี่ฮะเนี่ยครับจังหวะที่งุ่นงานงุ่นงานเดินอยู่
ผู้สื่อข่าวไปติดตามความคืบหน้าของคดีที่สนหลักสองครับ
เป็นจังหวะที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวในหนุ่มเนี่ยผู้ก่อเหตุมาเข้าห้องขังพอดีเลย
นะครับก็เลยเข้าไปถามก็เลยเข้าไปถามครับ
ยังผมกลับไปเอาสากมา
ให้การระบอกเล่าแบบเนิบ
มั่นเยือนนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี
แฟนของผู้ตายเนี่ยก็มาที่โรงพักก็มาเล่า
ให้ทีมข่าวฟังนี่เธอร้องไห้ฮะเธอร้องไห้ครับ
บอกเธออยู่ในเหตุการณ์แหละพยายามจะช่วยแล้ว
แต่เธอถูกในหนุ่มต่อยที่หน้าครั้งหนึ่งด้วย
โอ้เขาคลั่งจังเลยนี่พี่ผู้หญิงเล่าบอกว่าเนี่ย
คนก่อเหตุคลั่งจังเลยนะตาขวางนะ
เอาสักกระเบือทุบหัวแฟนไม่ยั้งเลยกระโหลกยุบเลยตาเหลือกเลย
ขออภัยนะคุณผู้ชมนี่ผมก็บรรยายตามที่เธอเล่ามา
นะครับภาพยังติดตาเธออยู่เลยยืนยันว่าเธอกับแฟนหนุ่มไม่เคยเจอกับคนก่อเหตุเลย
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะครับแล้วไม่มีทางที่แฟนเธอจะไปด่าเขา นะฮะ
เดือนหน้านะครับเดือนหน้าเนี่ยนะครับผู้ตายจะบวชให้แม่อยู่แล้วเชียว
แล้วปีหน้าจะมั่น บวชเสร็จนี่จะมั่นกับเธอครับ
เธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดฮะเธอแค้นมากครับ หนูดึงมันมาบอกว่าปล่อยตี มันเร็วจริงๆพี่มันใส่ไม่หยุดเลยมันตีจนแบบโอ้หนูออกมาหนูจับหนูเรียกโอปอโอปอ อยากให้กฎหมายไทยเอาให้มัน
ตายเหมือนแฟนหนู หนูไม่เอาอะไรมากหนูขอให้มันได้ตายไปกับแฟนหนู ชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตหลับไม่สบายนะ ไม่ต้องเป็นห่วง ชาตินี้เราคงมีบุญกันแค่นี้ ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงขอ
ให้เกิดมารักกันอีก หัวใจคนสูญเสียเนี่ยนะ ความรู้สึกของคนสูญเสียเนี่ยคุณผู้ชมแล้วแค้นด้วยนะครับ
ตำรวจสนหลักสองนะครับแจ้งข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
และจากการตรวจสอบประวัติพบว่าในหนุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยนะในหนุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ที่เอาสากกระเบือตีเขาน่ะ เคยติดยาเสพติดมานานหลายปี
แล้วเคยเปลื้องผ้า เปลื้องผ้าปีนขึ้นหลังคาบ้านคนอื่นมาแล้ว
แม่ของเขาก็พาไปรักษานะครับไปอดยาด้วยไปรักษาอาการทางจิตด้วยที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แต่รายงานข่าวบอกว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าในหนุ่มเนี่ยนะครับแม่เขาเชื่อว่าหายแล้ว นะหายแล้วแต่ในที่สุดก็มาก่อเหตุนี้ครับ
คุณผู้ชมผมขอแสดงความเสียใจกับพี่ผู้หญิงนะครับที่สูญเสียแฟนด้วย น่าเห็นใจเธอจริงๆฮะ ครับ